เหมือนผู้หญิงคนนี้เขาไปซื้อมะม่วงน้ำปลาหวานมาถุงหนึ่ง
จังหวะเอามะม่วงออกจากถุงกำลังจะจิ้มน้ำปลาหวาน

คิดดีไม่ได้แล้วก็กินต่อไม่ได้

เพื่อบอกจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าไม่ได้เล่าเล่นกันใช่มะ
คือขนในส่วนนั้น ขนเพชร เจ้าของคือคนคลิปเนี้ยผู้หญิงเขาบอกว่าปักใจเชื่อมันต้องเป็นขนเพชรแน่ๆนะฮะ ขนเพชระ ค่ะ ขนเพชรเหรอ
คือเธอไปซื้อมาอันนี้ยี่สิบบาทนะจากร้านผลไม้ร้านหนึ่งที่เพชรชบุรีแล้วก็เดินออกมาจากร้านนะฮะ
ทีนี้เนี่ยคือพ่อค้าเนี่ยเขาก่อนที่จะเอามะม่วงมาให้พ่อค้าเดินไปหลังร้านก่อน
หลังจากนั้นพ่อค้าก็เอามะม่วงอันนี้มาส่งให้เธอพอถึงที่บ้านก็แกะมะม่วงออกมาจิ้มกับน้ำปลาหวาน
ทานไปทานมาที่สำคัญทานจนจะหมดอยู่แล้ว แล้วไปเห็นไอ้ชิ้นเนี้ยเฮ้ยขนอะไรมันติดอยู่กับมะม่วง
แต่ว่าที่เอาคลิปมาโพสต์ไม่ได้ต้องการจะประจานหรือว่าจะเรียกร้องอะไรกับทางร้าน
นะฮะเขาก็บอกว่ามันมันก็กินไม่ลงอะเนาะนะฮะชาวเน็ตก็ถามว่าเอ๊ะยังยังจะกลับไปซื้อร้านนั้นอยู่
เขาบอกว่าคือหวั่นใจเหมือนกันคือจริงจริงร้านนี้เขาเป็นร้านที่มีมะม่วงสดใหม่
น้ำปลาหวานเขาก็อร่อยแต่ว่าติดตรงขนนี่แหละนะถ้าเกิดว่าทำใจได้จะกลับไปซื้อใหม่
แต่ว่าก็อยากจะฝากบอกร้านว่าทำให้มันสะอาดแล้วก็ถูกสุขลักษณะด้วย
สุดท้ายก็ยังไม่รู้ว่ามันคือขนอะไรแล้วทำไมพ่อค้าถึงเข้าไปหลังร้านก่อน
แล้วเอามะม่วงส่งมาให้เธอเธอก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่มันหลอนเหมือนกันนะเจอแบบนี้นะ
บอกว่าคิดดีไม่ได้มันเป็นคนอย่างนี้นะฮะ